คุณผู้ชมคะดูเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นเมื่อคืนค่ะ
หนุ่มช่างแอร์โดนแทงจนเสียชีวิตอยู่ข้างคอนโดแถวรามสอง
มันเกิดจากอะไรกันแน่ทำไมถึงขั้นฆ่าถึงขั้นแกล้งกันขนาดนี้เนี่ยนะคะ
นี่เจ้าหน้าที่ก็ได้รับแจ้งแล้วก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบค่ะ
ตำรวจสนอุดมศุกร์เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน
แพทย์นิติเวชเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิป่อเต็กตึง

ว่ามีผู้ชายโดนแทงเสียชีวิตอยู่ในตรอก
ตรงข้างคอนโดมิเนียมแถวถนนรามคำแหงสอง

คือช่างแอร์ในชุมชนนี้ชื่อว่านายอาธรณ์

แล้วสภาพนะช่างแอร์โดนของมีคมแทงที่หน้าอกที่ท้องที่หลัง

ซึ่งกู้ภัยนำร่างของผู้เสียชีวิตส่งไปชนะสูตรที่สถาบัน

แล้วตอนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสนอุดมศุกร์ก็พยายามสอบถามคนแถวนั้นนี่แหละ

ใช่ค่ะคือเขาให้ข้อมูลแบบนี้
บอกว่าเห็นช่างแอร์เดินเข้าไปในตรอกนะในยามกลางคืน
และหลังจากนั้นก็เห็นนะชายคนหนึ่งขี่รถสกุตเตอร์เข้าไปในตรอกเหมือนกัน
ชาวบ้านบอกว่าไม่รู้ว่ามันจะเกี่ยวพันกันหรือเปล่า
กับสองคนนี้ที่เข้าไปในตรอกยามกลางคืน
และท้ายที่สุดมันเกี่ยวพันกันจริงด้วยคุณ
มันเกี่ยวพันกันจริงเพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะ

ว่าเห็นว่าเจ้าของร้านขายของยี่สิบบาท
คือนายภูเบศเมืองโคตรอายุสี่สิบสามปีอยู่ตรงที่เกิดเหตุด้วย
ตำรวจก็เลยตามไปที่ห้องพักของนายภูเบศเลยค่ะ
แล้วก็เชิญตัวนายภูเบศมาสอบที่สอนออุดมศุกร์
ทีนี้พอสอบปากคำไปนายภูเบศเขาก็สารภาพนะ
บอกว่าผมนี่แหละเป็นคนก่อเหตุเอง
ผมเป็นคนขี่สกุตเตอร์อยู่ในซอยเอง
ใช่แล้วก็เป็นคนเอามีดแทงนายอาธรณ์จริง
เพราะอะไรเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยนะตัวนายอาธรณ์นั่งดื่มเหล้าอยู่ตรงนั้นนั่นแหละ
แล้วตัวนายภูเบศเนี่ยเขาก็เหมือนกับไถสกูตเตอร์ผ่านมาค่ะ
คือจะไปเปิดร้านขายของทุกอย่างยี่สิบบาทเนี่ยนะ
ปรากฏว่าโดนนายอาธรณ์เนี่ยมาแย่งมาแย่งสกูตเตอร์
ทั้งที่ทั้งสองฝ่ายไม่เคยจะรู้จักกันมาก่อนเลย

ก็เลยไม่รู้ว่าด้วยประกอบกับนายอาธรณ์ก็เมาด้วยนะคะ
ทีนี้ก็เลยทะเลาะกันมีปากเสียงกันลงไม้ลงมือกัน
ตัวนายภูเบศเนี่ยเขาบอกว่าผมมีมีดมีดที่พกติดรถสกูตเตอร์ไว้

แล้วหลังจากก่อเหตุเสร็จแล้วเนี่ยตัวนายภูเบศเขาก็ไปหลบ
ในร้านขายของ ยี่สิบ บาท
แล้วก็เปิดประตูทางด้านหลังร้านหนีขึ้นไปอยู่บนห้องพัก
ตำรวจเขาก็ตามมาแล้วก็เชิญตัวไปสอบ
ทีนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะเอาตัวไปสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนสนอุดมศุกร์ดำเนินคดีต่อไปนะคะ ครับ